ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันเลย

แล้วเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไร

หันมา ตั้งใจตู้มเลย ชนแล้วหลังจากนั้นก็ลากร่างไปด้วยนะแล้วทำให้ผู้ชายที่ยืนเก็บของที่เราชี้ว่าเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตตรงนั้นเลย คอหักซี่โครงยุบนะ อืม อ่า นี่แหละค่ะผู้ที่ถูกชนนะคะชื่อว่านายสุพันธ์ญาติบรรทุงอายุห้าสิบห้าปีเป็นนายช่างโยธากรมทางหลวงชนบท
เบื้องต้นพบว่าสมองบวมมีเลือดไหลที่ขามีบาดแผลชะกันจนเห็นกระดูกเลย
สันนิษฐานว่าศีรษะถูกกระแทกอย่างรุนแรงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
และเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าเด็กสองคนแล้วก็ตายายของเด็กทั้งสองคนเลยที่นั่งอยู่ในรถผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายภัยบูลสั่งสารอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่ติดกันเลย
โดยทราบว่านายจ้างซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามกับผู้เสียชีวิต
ได้ให้ผู้ก่อเหตุไปส่งลูกที่สนามฟุตบอล
แต่ผู้ก่อเหตุกลับใช้รถของนายจ้างไม่ใช่รถของตัวเองด้วยนะ
ขับพุ่งชนในขณะที่รับงานอยู่

เอารถในจ้างแหละขับชนเพื่อนบ้านตาย
อืม ด้านนางปานกมลรัศมีภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุอยู่ในครัว
เตรียมอาหารให้ลูกอยู่นะคะเป็นช่วงเช้าเลย
เท่าที่ทราบผู้ก่อเหตุเป็นคนที่มีบุคลิกฉุนเฉียว
แต่ก็ไม่เคยมีปากเสียงจริงจังกับสามี
และยังเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตา
ช่วยเหลือกันปีใหม่ที่ผ่านมา
ก็เอาของไปแลกกันสวัสดีปีใหม่กัน
นี่แหละก็เลยทำให้ไม่ทราบจริงว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
เป็นเพราะอะไรมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะราวตากผ้า

มันมีล้ำก็คือตากบนถนนแหละ
ก็หน้าบ้านเขาอะไรแบบนี้
หรืออีกหนึ่งอย่างคือเป็นความขัดแย้งการทำงาน

ผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเหมือนกัน

ก็เท่าที่อยู่บ้านนี้มา
ก็เป็นปีที่แปดแล้วนะคะ
ก็อยู่กับข้างบ้านก็คุยกับลูกเขาภรรยาเขาดี

พูดง่ายว่าตอนที่เขา
ก็ได้ให้ข้าวให้เขาทาน
นะคะแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ผิดใจกันอะไรกันอันนี้
บอกตามตรงด้วยด้วยว่าไม่ทราบจริง

เดาไม่ถูกจริงไม่รู้เรื่องอะไร

ก่อเหตุนะเขาพูดอยู่ประโยคหนึ่ง
เขาบอกว่าถ้าไม่หลบชนตายเลย

จริงแล้วผู้ตายเองก็ไม่ได้ไปยืนขวางอะไรนะ

หลังจากขับรถชนผู้ก่อเหตุขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะ
โดยพบว่ารถออกไปจอดที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
ก็คือรถพังนั่นแหละชนคนตายแล้วเนี่ยนะ
เอาไปส่งตากับยายแล้วก็หลานตามที่ได้รับว่าจ้างไป
จากนั้นผู้ก่อเหตุยกมือไหว้ขอโทษตากับยายที่อยู่ในรถ
ก่อนที่จะเรียกรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยแล้วก็ทิ้งรถไว้แบบนี้เนี่ยนะคะ
สภาพรถคันดังกล่าวกันชนหน้าพังค่ะ
ไฟหน้าขวาแตกสภาพเป็นแบบนี้เลย

ยางก็แตกคุณทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะสองล้อเลยด้านซ้ายอย่างเดียว
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนทราบเบาะแสเบื้องต้น
คนร้ายเปิดปิดโทรศัพท์มือถือสลับไปมาแล้วก็เดินทางไปที่ภาคใต้
คาดว่าน่าจะไปหาแม่นะคะ
ระหว่างที่เดินทางไปนั้นแม่ก็โทรมาหาเหมือนกัน
เกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวนี่คือข้อมูลที่ตำรวจได้รับนะคะ
จากนั้นก็ติดต่อผู้ต้องหาไม่ได้อีกเลยค่ะตอนนี้ตามตัวอยู่นะคะ
ก็มีครอบครัวของผู้ก่อเหตุเองนะฮะล่าสุดเนี่ยทั้งทางด้านของภรรยากับลูกสาว
ตอนนี้นะไปรออยู่ที่โรงพักแล้วบอกกับนักข่าวด้วยว่า
เขาอยู่บ้านนี้มาสิบปียืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันกับบ้านของผู้ตายเลย
ทั้งเรื่องที่จอดรถแล้วก็เรื่องของราวตากผ้า
เพราะก่อนอันนี้มีคนบอกว่าเอ๊ะทะเลาะกันเรื่องราวตากผ้าหรือเปล่า
ยืนยันว่าไม่มีแต่ก่อนหน้านี้มีผู้ที่ไปใช้สระว่ายน้ำในหมู่บ้าน
เอารถไปจอดขวางแล้วก็มีปากเสียงกัน
ก่อนที่ฝ่ายผู้ที่มาใช้สระเนี่ยจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็นำบันทึกการแจ้งความไปติดไว้ที่หน้าบ้าน
ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่สาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอน นะฮะ ค่ะ
สามีของผู้เสียชีวิตสามีและผู้เสียชีวิต
ก็เป็นกรรมการหมู่บ้านนี้ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าประชุม
ตอนแรกก็เอ๊ะขัดกันในเรื่องของการทำงานหรือเปล่าเป็นกรรมการหมู่บ้านเป็นกรรมการหมู่บ้าน
แต่ว่าครอบครัวก็บอกว่าทั้งสองก็ไม่ค่อยได้เข้าประชุม
แล้วจะไปขัดกันตอนไหนล่ะถ้าไม่ได้เจอกันในที่ประ
เสียชีวิตเองก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วย
นานจะกลับบ้านทีใช่ไหมตามคำให้การของภรรยา
ภรรยาผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่าเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้าน
ปกติตัวเองนะก็ไม่ค่อยได้คุยกับสามีเพราะสามีก็เป็นคนไม่ค่อยพูด
ส่วนมากต่างคนต่างอยู่ก็เลยไม่รู้จริง
ว่าไม่รู้จริงถึงสาเหตุว่า
ทำไมถึงมาขับรถชนกันไปทะเลาะกันเรื่องอะไร
ส่วนสามีไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยต้องกินยา
ก็เลยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงตอนนี้ไม่ขอพูดอะไรดีกว่านะคะ
ตอนนี้ครอบครัวเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือครอบครัวผู้ก่อเหตุกังวลว่าตัวเธอและลูกสาวจะถูกสังคมตัดสิน
ที่สำคัญบ้านก็อยู่ติดกับผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าหากทราบว่าตั้งบำเพ็ญกุศลที่ไหนสำหรับศพเนี่ยนะคะ

เปิดเผยอยากให้สามีเข้ามอบตัว
และให้ต่อสู้คดีตามกฎหมาย
ส่วนวันนี้คิดไม่ตกเลยว่าจะกลับไปนอนที่บ้าน

หรือว่าจะพาลูกสาวไปนอนที่บ้านพักข้าราชการที่ตัวเอง
ทำงานอยู่ก็คือติดต่อผู้ก่อเหตุไม่ได้เลย

ทั้งสองฝั่งไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งสองคนมีปัญหาอะไรกันมา
ไม่มีเบาะแสอะไรเลยว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร

สมมุติฐานไว้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ในทุกกรณี

ก็คงจับตัวได้อีกไม่นานหรอกนะครับ